ที่ทำไปเพราะบันดาลโทษะไม่ได้ตั้งใจ
คือเกิดอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ไม่เกี่ยวกับพวกการเมืองหรืออะไรทั้งนั้น นี่ไงเหรอ

ไม่ได้คิดอะไรอะคือว่า ไม่ได้คิดอะไรทางนั้นเลยเรื่องเกี่ยวกับการเมืองหรืออะไร
เห็นเด็ก อ่าเห็นเด็กนั่งอยู่เฉยเพลงชาติขึ้น
ก็ถามก็ถามเด็กว่า คนไทยไหมอะไรแค่นี้เองค่ะ
แต่ว่าไม่คือเกิดอาการ บันดาลโทษะจริงๆ
ขอโทษจริงๆขอโทษ คนสื่อมวลชนทุกคนด้วยค่ะ
ที่บอกว่าชุดนักเรียนนะฮะ
ที่บอกว่าเด็กมันชุดนักเรียนเนี่ยทำไมไม่เคารพธงชาติเนี่ยมันยังไงฮะ
ถามเด็กว่า ทำไม คนไทยหรือเปล่า
ก็ถามเด็กว่าคนไทยหรือเปล่าไอ้หนูคนไทยหรือเปล่าลูก

ก็ตอบว่าทำไมล่ะป้าเป็นสิทธิส่วนบุคคลมา

แล้วยังไงต่อครับผม
ก็เลยก็เลยบอกอ้าวแล้วหนูใส่ชุดนักเรียนแล้วทำไมไม่ลุกขึ้นล่ะ

น้องถามมาว่าแล้วป้าแล้วป้านะมันมายุ่งอะไรด้วยล่ะ
แล้วป้าจะป้ามี ป้าทำขายของไป

ก็คือโมโหก็เลยเข้าไปทำร้ายน้องเขา
บอกป้าไหมว่าเป็นประจำเดือนอะไรฮะ

ป้าได้ถามไหมครับว่าน้องน้องถามสาเหตุไหมครับว่าทำไมถึงไม่ลุก

ไม่สังเกต ไม่สังเกตค่ะ ก็
เราเล่นการเมืองไอ้เราอยู่กลุ่มสถาบันปกป้องสถาบัน
มีค่ะ ไม่เคย ไม่เคยค่ะ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้เลย เคยไป เคยไปสนามหลวงเคยไป
ก่อนหน้านี้เราเวลาเราเห็นเด็กเวลาเพลงชาติขึ้นแล้วแบบว่า
เด็กนักเรียนไม่ยืนตรงเคารพธงชาตินี่เราทำแบบนี้ไหมครับผม
ไม่ก็ก็ก็จะถามว่าทำไมไม่ไม่ไม่ยืนเคารพธงชาติ เวลาเนี่ยเห็นคนก็ถามว่าพี่ คนไทย
หรือเปล่าก็แค่นี้เองค่ะ เคยเคยไปตักเตือนใครแบบนี้มาก่อนไหมครับ ก็
ถามก็ถาม ก่อนก่อนก่อนหน้านี้มีคนแบบไม่เคารพธงชาติต่อหน้า
แล้วได้เคยไปตักเตือนไหมครับ ก็ถามเขาว่าพี่คนไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็พูดแค่นี้แต่ก็เคยไม่เคยนั่นอะไร

แล้วเราเลยตบเลย หรือไงฮะ ไม่ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ ไม่เคยไม่เคยมีแบบนี้ค่ะ คือคือที่เรา

ปีแล้วใช่ไหม ค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้หนูไม่ได้ขายเจ้าของไปส่งเขา รอรถค่ะ
เอาของไปส่ง คุณป้าคุณป้ามองว่าการที่ไม่ยืนเคารพธงชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สมควรไม่สมควรหรือไม่ยังไงในมุมมองของเราเรามองยังไง ก็คน ป้าก็ไม่รู้นะ
เพราะป้าก็คนไทยอยู่ใน
ทีนี้ก็เห็นโตมาก็เห็น
เวลาธงชาติขึ้นแปดโมงก็มีคน
ขึ้นยืนขึ้นทุกคน หรือว่าหกโมงเย็น
ใช่จ้ะ แสดงว่าเรามองว่าการที่คนไม่ยืนเคารพธงชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดปกติไม่ควรทำ ปกติแล้วป้า ใช่ ทีนี้ก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวแล้วพอแล้วค่ะรู้แล้วค่ะ อยากขอโทษ โทษเพราะว่าป้าก็ไม่ตั้งใจแต่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเกิดบันดาลโทสะ อืมฝากฝากผู้ปกครอง
ด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้บางทีมันเป็น ความรู้สึกนึกคิดแต่ละบุคคล
ไม่เหมือนกันอะไรประมาณนั้น ครับ อยากพูดยังไงฮะ อ่าครับ เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยเห็นว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วย อ๋อไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับเพียงแต่ว่าตามมาที่โรงพักมาดูหลานที่โรงพักว่า ได้ข่าวว่ามีเรื่องพอดี
เพื่อนเพื่อนของหลานโทรโทรหาย่าแล้วย่าก็เลยโทรหาผมให้มาดูหลานว่ามันเกิดเรื่องอะไร ก็เลยได้คุยกับคู่กรณีว่า
คู่กรณีไปว่า คู่กรณีได้ถามเด็กไหมว่าเด็กเนี่ยเขามีอาการปวดขาปวดเข่าปวดท้องไหม
แต่ถึงได้ไม่ยืนอะไรเงี้ยฮะ คู่กรณีก็ฟังแล้วก็ชะงักไปนิดนึง แล้วก็ขอโทษมา
ขอโทษ ซึ่งหลานก็รู้อยู่แล้วแหละว่าหลานเป็นเป็นประจำเดือนเป็นประจำเดือนก็ ผู้หญิงก็น่าจะเข้าใจเป็นประจำเดือนก็นะบางที
มันไม่ไหวอะมันไม่ไหว ก็เลยให้ขอใบรับรองแพทย์จากแพทย์มาว่าเออเด็กเป็นประจำเดือนจริง ครับเป็น
เรือจริงถึงได้ไม่ได้ยืนตรงลงท่าเพราะว่าน้องอยู่กันสองคนกับเพื่อน

ปวดประจำเดือนใช่ครับเพราะว่ามีใบรับรองแพทย์ออกมา
ตรวจภายในเลยเพราะเมื่อวานเนี้ยก็คือตรวจตามตามขั้นตอนของแพทย์เลยว่าน้องเป็นเป็นประจำเดือน
น้องได้บอกไหมคะว่าตอนนั้นทำไมเราถึงไม่อธิบายกับ เอ่อ
อธิบายก็ บางทีอะคนปวดอะครับคนปวดมันทำอะไรไม่ได้มันก็ปวด
มันไม่อยากพูดอะไรอะผมว่าพี่นักข่าวก็เป็นผู้หญิงกันได้
น่าจะเข้าใจเวลาปวดประจำเดือนนะนะอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าบางทีมันไม่อยากพูดพอ
พอเจอแรงกระแทก หรือว่าคำพูดถี่ๆเข้าก็อาจจะมีโต้เถียง
กันว่าเออมันเป็นสิทธิ์ของหนูนะที่หนูไม่ยืนเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของหนู มันมัน
บันดาลโทสะการขาดสตินะครับการขาดสติพอไม่มีสติมันก็
ก็ต้องให้อภัยครับเพราะว่าไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดอะไร
แต่ก็ให้ทางตำรวจเนี่ยดำเนินคดีไป
ตามรูปแบบของคดีของทางตำรวจ คือคือก็ไม่ได้ยอมความก็เป็นไปตาม

ใจติดใจถือโทษ
ไม่ได้ติดใจถือโทษหรือฝังใจเอาโทษว่า
คือขอโทษก็คือขอโทษก็อย่างน้อยก็เป็นบทเรียนของป้าอย่างหนึ่งแล้ว
ว่าว่าไม่สมควรที่จะไปทำอะไร
จิตใจตอนนี้ต้องดูสักพักหนึ่งว่า
จะระหว่างที่เดินทางไปโรงเรียนจะมีสภาพจิตใจยังไง
แต่ส่วนร่างกายตอนนี้ก็ยังมีอาการปวดหัวปวดศีรษะในส่วนที่ที่โดนกระชากผม
หรือก็ดึงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องต้องดูอีกสักพักหนึ่งแหละ
จากที่แพทย์ออกมาก็ดูสักสองสามวันว่ามันมีผลข้างเคียงไหม
อะไรเงี้ย โอเคครับ จิตใจณตอนนี้นะโอเค
แต่วันนี้น้องไม่ได้ไปเรียนแต่ถ้าน้อง
ใช่ก็เคลียร์อันนี้ก็คือก็คือเคลียร์เคลียร์กันแต่ตามขั้นตอนกฎหมายก็ให้เป็นตามขั้นตอนกฎหมาย
พี่พูดอะไรบ้างเอาพี่พูดหน่อย ก็ขอโทษที่ทำไปเพราะว่าก็ไม่ไม่ตั้งใจเป็นอารมณ์ชั่ววูบขอให้อภัยให้ป้าด้วยนะคะ โอเคครับ

แล้วก็เก็บเป็นบทเรียน นะครับในการใช้ชีวิตในต่อไป

โอเคจ้ะ ขอบคุณลุง อะขอบคุณลุงขนาด อ่าลุง เออ ป้าจับมือจับมือหน่อย ลุงไหมครับ ขอโทษด้วยนะคะป้าทำกับหลานเรา เพราะป้าอารมณ์ชั่ววูบ ส่วนประจำ
ขอให้
ปลาดงค่ะ ครับ ครับ มันว่ามันน่าก็สติ ทุกสิ่งกระบวนการอยู่แล้ว โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ